เอาอีกหนึ่งกองกองสลากพัดคุณผู้ชม
เข้าเพราะท่านนายกสั่งตรวจสอบทั้งเรื่องของภาษี
แล้วก็เรื่องของเส้นทางทางการเงิน

เรื่องของการยื่นภาษีแล้วก็เส้นทางทางการเงินหลังจากปีนี้
ขายลอตเตอรี่ออนไลน์ได้กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท
คุณน็อตบอกว่ากองสลากพัฒน์ยื่นภาษีเป็นปกติในการทำธุรกิจ
ตเตอรี่ที่นำมาขายในกองสลากพัดก็นำมาจากตลาดที่สนามบินน้ำ
วังสะพุงสี่แยกคอกวัวและตลาดต่าง
นะก่อนวันที่ห้าของทุกเดือนจะให้พนักงานไปรับซื้อมา
ซึ่งเขาไม่ใช่ในทุนที่ได้กำไรคนเดียว
เพราะมือแรกรับมาเจ็ดสิบบาทกว่าจะถึงมือเขาก็เก้าสิบแปดบาทแล้ว
วกค่าการตลาดออนไลน์ราคาก็ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาท
ยืนยันไม่ได้แทรกแซงกลไกตลาด
และยืนยันว่าจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มจากกำไรสุทธิที่ได้ด้วย
รวมทั้งภาษีเงินได้นิติบุคคลครึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย

ส่วนคนที่สงสัยว่ารายได้หมื่นแปดพันล้านบาท

ตัวเลขรายได้เพิ่งจะมาในครึ่งปีหลัง
ซึ่งหากคำนวณแล้วกำไรสุทธิจะตกอยู่ที่สี่ร้อยล้านบาท
ก็ต้องคำนวณอีกเพราะว่ายังไม่ปิดงบ
แม้ว่าการจำหน่ายลอตเตอรี่เนี่ยจะได้รับการยกเว้น
แต่กองสลากพัดก็จ่ายภาษี
เพราะมีเรื่องของค่าบริการต่างให้กับลูกค้าด้วยครับ อย่างชำระหมดแล้ว
ถ้าตกหล่นยังไงไม่ต้องห่วงสรรพากรตรวจสอบผมแน่ นะครับ นะครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมทราบมาก็ เคสของผมเป็นเคสที่ทางผู้ใหญ่สั่งมาดูแลเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าเป็นเรื่องใหม่ที่จะต้องตรวจสอบ ว่าเราเป็นบริษัทที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราทำถูกต้องทั้งหมดไหมมี
อะไรเคลือบแคลงไหมเรื่องนั้นประชาชนสื่อไม่ต้องเป็นห่วง และและและคุณน็อตยืนยันไม่ เคยจ้างใครมาจัดฉากหน้ามาว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะเขารู้ว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายทุกครั้งมีคนถูกจริงแล้วก็มีการนำเงินไปให้จริงเพราะว่าประกาศออกสื่อทุกครั้งอะอันนี้ครับ